ค่ะคุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเราวันนี้นะคะ
สำหรับแม่แพทย์นับประพาโอ้โหช่วงนี้เนี่ย

ชอบตรงไหนเอาปากกามาวงแหมเห็นแล้วก็ยิ้มตามกันเลยนะ
ความน่ารักของแม่แพทย์เนี่ยว่ากินขาดแล้ว
เสริมทับด้วยความทะเลฮาของน้องลูกชายอย่างน้องเรสซิ่งเข้าไปอีก
โอ้โหเอิ๊กอาร์กยกกำลังสองเลยนะคุณนะ

คนกำลังอินเลิฟอยากทำอะไรก็ดูสดใสแจ่มใสไปหมด
การันตีความรักหวานได้จากรูปนี้เลยนี่คุณผู้ชมดูนะ
หนุ่มนายคนรู้ใจของสาวแพทย์เขาลงภาพในไอจี
ขณะที่แบกแพทย์ขึ้นหลังอยู่
เบาเหมือนปุยนุ่นไหมล่ะ
ซึ่งเพื่อนพ้องแฟนคลับก็เข้ามาแซว

จากนี้ไปเชื่อว่าเราน่าจะได้เห็นความสวีทหวานของแพทย์
และนายเพิ่มขึ้นอีกรัวอย่างแน่นอนเลยนะคะ
จริงนะแพทย์เนี่ยเขาเป็นคนตรงไปตรงมา
คุยก็บอกว่าคุยคบก็บอกว่าคบ

แล้วพอหลังจากเปิดตัวปุ๊บนี่เลย
มีภาพหวานให้เราได้เห็นอยู่ตลอด
รวมไปถึงโมเมนต์ฟุ้งฟริ้งน่ารัก

รูปนี้นะจ๊ะถึงตัวจะเบาวิว
แต่ความรักเนี่ยหนักแน่น โอ้โห

ขอเชียร์นะคะให้มีความสุขแล้วกันจ้